ใหม่แล้วก็ให้เยอะด้วยนะฮะ

แต่งตัวหนักกว่าฉันอีก ต้องซูมเขาแล้ว

ก็สุดท้ายคือไม่รู้จะไปไหนจะทำอะไรไม่ได้แล้ว

เท่าที่ศึกษาวันนี้ทั้งวันเหมือนกัน
ฉันว่าน่าเป็นห่วงคืออีสาน

อีสานใต้ขอบอกเลยว่าน่าเป็นห่วงวันนี้
ไม่แต่อากาศมันดูแบบเย็นแล้วมันอึมครึม
รู้สึกแบบมีอะไรจะกำลังจะเข้ามา
ดูเหมือนสงบนิ่งก่อนพายุเข้าใช่ไหม
แต่เขาบอกว่าภาคกลางก็จะมีฝนตกหนักเหมือนกัน

หนักเพราะว่าถ้าสมมุติเราดูจาก study case เนี่ย
เขาบอกว่าเวลาจะดูเนี่ยให้ดูจากเวียดนาม
เวียดนามเนี่ยนะฮะบริเวณเมืองคอยอันประเทศเวียดนามเนี่ย

ต้องอบพยพคนถ้าสมมุติจะพูดเป็นภาษาไทยของเราคือสองอำเภอ
ค่ะสองอำเภอคนหลักแสนอะที่จะต้องมีการอพยพกันเกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นปุ๊บหลังจากนี้ตอนนี้พายุเนี่ยเดินทางมาถึงประเทศลาว
อยู่ที่ว่ามาถึงประเทศไทยของเราเนี่ย
จะอ่อนตัวอ่อนอ่อนกำลังลงหรือเปล่า

จากไต้ฝุ่นเป็นโซนร้อนเรียบร้อยแล้วค่ะ

มันก็ยังหนักในในระดับของพายุโซนร้อนอยู่ดีอะค่ะ
แล้วจากลาวเข้าไทยมันจะอ่อนอีกไหม
ก็เนี่ยตอนนี้คือที่กำลังจะเข้าไทยคืออ่อนเป็นโซนร้อน
แล้วก็อำนาจเจริญคิดว่าอาจจะเป็นจังหวัดแรกที่ต้องรับมือกับโนรู
กับอุบลราชธานีสองสองจังหวัดนี้คืนนี้มาแน่
เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวอุบลราชธานีนะฮะ
ชาวอีสานตอนใต้อะ

เพราะฉะนั้นวันนี้ขอบอกเลยว่าคุณต้องเตรียมรับมือจากโนรูดีนะฮะ
เพราะว่าขนาดนี้โนรูเดินทางเข้ามาจากผ่านเวียดนามมาแล้วล่ะ

เขาบอกว่าก็คืออีสานตอนล่าง

ตอนที่ประเทศลาวน้ำท่วมหนักนะ

ก็ต้องดูเรื่องของอ่างเก็บน้ำ

แล้วถ้าอีสานเจอฝนตกหนักลงมาเพิ่มอีกอะค่ะ

เพราะว่าโคราชก็เริ่มระบายน้ำตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้ว

แต่ว่าเขาบอกเลยว่าจังหวัดที่คาดว่าน่าจะมีฝนตกหนักในวันนี้นะคะในวันนี้เลยนะ
ภาคเหนือเนี่ยพิษนุโลกพิจิตรเพชรชบูรณ์

อีสานค่ะเกือบจะทั้งภาค เลย
น้องคายบึงกาลหนองบัวลำพู
นคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม
ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ โคราช บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ
แล้วก็อุบลอันนี้ทั้งภาคยังคะ ทั้งภาคแล้วเนอะ ทั้งภาคแล้วค่ะ
ภาคกลางมีเหมือนกันนะคะลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองอายุทยา
ตะวันออกค่ะนครนายกปราจีนบุรีสะแก้วจันทบุรีตราด
ภาคใต้ก็จะเป็นระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังแล้วก็สตูนนะคะ
ส่วน ยี่สิบเก้า คือพรุ่งนี้มันจะขึ้นเหนือ
ขึ้นไปทางเหนือที่ต้องเฝ้าระวังเลยก็คือ
แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางน่านพะเยาแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลก เพชรบูรณ์ทั้งภาคอืม
อีสานเหมือนเดิมเลยค่ะก็คือเฝ้าระวังทางภาค
ภาคเลยทั้งทั้งอีสานเหนือแล้วก็อีสานใต้ถูกต้องไหมครับ ครับใช่ครับ
นะฮะต่อฮะ แล้วก็ภาคกลางนะคะนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทการเอาภาคกลางเอางี้ดีกว่าไม่อ่านทั้งภาค
รวมถึงกรุงเทพและปริมณฑลด้วย นี่ค่ะคุณ รัชพรอัปเดตล่าสุดฉบับที่สิบห้า
อ่าฉบับที่สิบห้ากรมอุตุ ล่าสุดแล้วเขาบอกพายุไม่ถึงตอนนี้เผยแปดจังหวัดนะฮะ สี่โมงวันนี้พายุโซนร้อนโนรู
อยู่ที่แขวงสารวันประเทศลาวใช่ไหมคะศูนย์กลางตอนแรกเขาบอกว่าอยู่ร้อยเจ็ดสิบ
ย่นมาเป็นเก้าสิบตอนนี้คือยี่สิบกิโลเมตรแล้วนะคะทางทิศตะวันออกของโขงเจียมอุบลราชธานี
ใช่แปลว่าคืนนี้ค่ำอะเข้าคืนนี้ถึงแน่นอน ไม่ถึงค่ำแล้วพี่เนี่ย
ระหว่างที่เราจัดรายการอยู่เนี่ยเพราะว่าจากเก้าสิบกิโลเป็นยี่สิบกิโล
ตอนนี้ถ้าสมมุติเราไปติดตามกันพายุโนรูเนี่ยค่ะพื้นที่น้ำท่วมขังเราดูแล้วเนี่ย
คือแม่น้ำชีกับแม่น้ำ มูล ตอนนี้มัน ล้น หมดแล้ว ฝายหลายๆที่ก็ได้มีการแบบว่า อืม ค่ะ ใช่ ลำน้ำชีกับลำน้ำมูล
ชำรุดแล้วล่ะ เพราะว่ามันมาเร็วเหลือเกิน คือยังไม่ โนรูยังไม่ทันมา ใช่ค่ะ อืมมันล้นด้วย
ตอนนี้แปดจังหวัดของภาคอีสานเนี่ยตอนนี้น่าจับตามองมากเลยนะฮะ
ตอนนี้พื้นที่หลายหลายจังหวัดเสียหายกันพอสมควรค่ะอันนี้โนรูยังไม่ได้มา
ขอส่งกำลังใจไปให้กับพี่น้องชาวอีสาน

พี่หนุ่มสงสารพี่น้องชาวอีสาน
คือมันช่วงทำนาเขาอะ

ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ยี่สิบแปด เนี่ยอีสานโดนเต็มเต็ม
เพราะฉะนั้นเฝ้าระวังเหนือบางส่วนกลางบางส่วนตะวันออกบางส่วน
เหนือเต็มอีสานเต็มกลางเต็มใต้บางส่วนตะวันออกบางส่วน
ไปเลยค่ะเหนือกับอีสานเฝ้าระวังแบบเต็มเลยเหมือนกันนะคะ

ซึ่งวันนี้วันนี้มิ้นขับรถมาที่ช่องเห็นเขาเริ่มมีเอาถุงทรงถุงทรายอะไรมาวางกันด้วย
เป็นแผนรับมือ ตอนแรกฉันจะต้องไปลาวเธอ เออฉันไป อ๋อเหรอ เออไม่ไม่ไปล่ะ
ลาวหนุ่มจะหนุ่มต้องอยากไปกับฉัน ฉันไปมิสยูนิเวิร์สลาวเธอ เธอไม่ต้องไป ไม่เมื่อไหร่อะ คุณไปเมื่อไหร่ ไม่ไปเมื่อไหร่ ไปเมื่อไหร่ ไปเมื่อไหร่ นางอยากไปลาวกับฉัน อ่า
ไม่บอกเดี๋ยวนะเออลืม
จริงเอาวันนี้คือทุกสิ่งทุกอย่าง

หนึ่งเมื่อวานที่เราเล่า๑แปดสิบวันอันตรายถูกต้องไหมฮะ
แต่ขนาดเดียวกันวันนี้ก็ต้องขอโยนกลับไปถามกรกตเหมือนกัน
ส่วนใหญ่ อีสาน เป็นของพักเพื่อไทย
วันนี้เพื่อไทยก็เลยว่าเฮ้ยถ้ามัน
เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ปุ๊บร้อยแปดสิบวันทำโรงครัวไม่ได้ทำช่วยชาวบ้านไม่ได้
แจกถุงยางชีพไม่ ได้ แล้ วจะช่วยอะไรอะอืม แล้วให้ ทำไง
ถ้าสมมุติทุกคนจะต้องมาอยู่กับว่ากฎเหล็กกรกตอย่างนี้
แล้วจะช่วยยังไงอะคำถามนี้ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันเหมือนกันนะ
ไก่ หนูตอบไก่
คือเท่าที่คิดได้ที่เหมือนที่เมื่อวานเราคุยกันใช่ป่ะพี่มดว่าแล้วตกลงมันจะแยกยังไง
มันก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของกรกต.
แต่ว่ามันก็สุ่มเสี่ยงอยู่ดีเพราะว่า

ที่เมื่อกี้น้องไล่มามีกี่จังหวัดแล้วตอนนี้ก็เกือบทุกจังหวัดแล้ว
อีสานโดยเฉพาะอีสานเหนือก็โดนไปด้วย
ไม่ว่าอีสานรุ่มแม่น้ำโขงเนี่ยถูกต้องไหมก็โดนไปด้วยเหมือนกัน

กรุงเทพมหานครผู้ว่ากรุงเทพเขาว่ายังไงก่อน
ก็สำหรับผู้ว่าชัดชาติก็บอกว่ามีแผนรับมือโนรูแล้ว
คือเขาบอกว่าทางอีสานเหนือตอนล่างกลางตอนบนเนี่ย
วิกฤตแน่นอนเพราะอยู่ในเส้นทางพายุโดยตรงนะคะ
กรุงเทพน่าจะโดนแค่หางที่ผ่านมาเนี่ยไอ้พวกร่องความกดอากาศต่ำนี่แหละ
ทำให้กรุงเทพฝนตกเยอะฝนก็อาจจะเยอะกว่าโนรูซะด้วยซ้ำ
ข้อดีคือตอนก่อนหน้านี้มันเหมือนเป็นการซ้อมค่ะ
พวกร่องกดอากาศต่ำพอฝนตกเยอะปุ๊บเนี่ย
ผู้ว่าบอกว่าทำให้เขาเห็นว่าตรงไหนคือจุดอ่อน
แล้วก็เข้าไปอุดก่อนก่อนที่โนรูจะเข้ามา
ซึ่งสิ่งที่ต้องระวังตอนนี้จริงเนี่ยคือการปล่อยน้ำจากเขื่อน
น้ำที่ไหลจากเขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์เนี่ย
ที่อาจจะต้องรับน้ำจากพายุแล้วปล่อยต่ำลงมาทางคลองด้านใต้
ไหลไปทางฝั่งตะวันออกของกรุงเทพเนี่ยค่ะ
เขื่อนเจ้าพระยาก็อาจจะปล่อยน้ำเข้าทุ่งมากขึ้น

เพราะว่าจากที่ตอนนี้มันก็ปริ่มอยู่แล้ว
ถ้ามีการปล่อยน้ำมาเติมอันนี้อาจจะต้องเฝ้าระวัง

ก็เลยมีการตั้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องวิเคราะห์สถานการณ์

พื้นที่เฝ้าระวังก็คือโซนตะวันออกของกรุงเทพนะคะ
ใครอยู่มีนบุรีหนองจอกลาดกระบังสะพานสูงสวนหลวง
ดอนเมืองบางเขนสัมพันธวงศ์ป้อมปราบศัตรูภาย
ตรงนี้คือจุดที่ต้องเฝ้าระวังในทุกภาคของกรุงเทพ
แต่ว่าเขาบอกมีการสั่งกระสอบทรายมาสองล้านห้าแสนใบแล้ว
ก็จะกระจายไปในจุดเสี่ยงโดยเฉพาะโซนตะวันออก

เบื้องต้นมีการตั้งเกณฑ์เยียวยาผู้ประสบภัยในเขตลาดกระบังแล้วด้วย
ก็เป็นไปตามกฎหมายที่บังคับใช้กันทั่วประเทศนะคะ
ก็มีการสำรวจก่อนแล้วก็มีการส่งรายละเอียดให้กรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัย
แล้วก็ดูเรื่องของการช่วยเหลือไปตามระบบระเบียบ
นั่นแหละอันนี้คือทางกรุงเทพมหานครดูแล้วไม่ค่อยจะหนักสักเท่าไหร่ ใช่
แต่ก็คือเป็นหางแล้วล่ะแต่ฝนเนี่ยปริมาณน้ำฝนเนี่ยมันเยอะแน่นอน
อย่างที่เราเน้นย้ำกันมาตลอดว่าที่น้ำท่วมท่วมกันเนี่ยก็คือปริมาณน้ำฝน
ขณะเดียวกันวันนี้พักเพื่อไทยเขาถามกลับไป

เชิญเลยฮะเชิญ ถามว่า
คุณแมวก็เคยเป็นอดีตรัฐมนตรีมาหลายสมัย
แล้วทุกวันนี้ก็คือคณะกรรมการยุทธศาสตร์
แล้วก็ทิศทางทางการเมืองของพักเพื่อไทย
นะฮะแล้วที่จริงแล้วคุณแมววรวัตรนี่คนนี้

ก็คือเป็นผู้สมัครวันหลังคุณเจอเขาคุณเรียกเขาคุณแมว

ผู้สมัครสอสอแพร่นะครับ
แถลงเรียกร้องให้คณะกรรมการเลือกตั้ง
ทบทวนระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้ง
เพื่อช่วยเหลือประชาชนเนี่ยบอกวินาทีเนี้ย
มันกำลังจะเกิดวิกฤตอ่อนกันหน่อยได้ไหม
คุณวรวัตรก็เปิดเผยว่าไทยกำลังได้รับผลกระทบ
ซึ่งคนไทยกำลังจะได้รับผลกระทบมากกว่าครึ่งประเทศแต่กรกตเนี่ย
กับออกระเบียบร้อยแปดสิบวันระบุไม่ให้ผู้สมัครรับเลือกตั้งนะฮะ
ของพักเนี่ยไปมอบสิ่งของช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์ต่าง
อุทธกภัยเพราะฉะนั้นทำให้สอสอที่ประชาชนเลือกมาเนี่ย
วันนี้มันจะเป็นช่องว่างว่าไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือประชาชนได้
ของบ้านเธอพักอะไรแองจี้ บ้านหนูเหรอคะ อ่าพักของ
ก็เปลี่ยนจนล่าสุดคือพักของพลเอกเสรีพิสุทธิ์อะค่ะ
ก็คือโอเคถูกต้องไหมสอสอเธอก็ลงไม่ได้ที่จะไปช่วยคน
ขณะเดียวกันซึ่งท่านเนี่ยเปิดช่องทางให้เพียงรัฐบาลดำเนินการเพียงฝ่ายเดียว
แล้วมั่นใจแล้วเหรอว่าสถานการณ์แบบนี้รัฐบาลจะช่วยได้อย่างครอบคลุม
เพราะฉะนั้นวันนี้ทางพักเพื่อไทยนะฮะตนขอเรียกร้อง
ให้กรกตเนี่ยผ่อนคลายระเบียบตรงนี้อย่างเร่งด่วน
เพื่อให้ทุกคนดำเนินให้ความช่วยเหลือประชาชนก่อนที่ภัยจะมา
ไม่ใช่พอถึงเวลาน้ำท่วมปุ๊บ หนักแล้วค่อยลงไปช่วย
มันไม่ได้ช่วยกันครับการช่วยเหลือครั้งเนี้ย
มันจะต้องระดมกำลังกันตั้งแต่เตรียมการขุดลอก
ถุงทรายกั้นน้ำอบพยพแล้วก็สิ่งของ
ขณะเดียวกันวันนี้สอสอพักสสกำแพงเพชรพักพลังประชารัฐ
โดยมีวาระหารายละเอียดแนวทางการหาเสียงเลือกตั้งของสอสอเนี่ย
สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยยี่สิบสี่กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
เขาบอกเลยว่าวาระการหารือ
รายละเอียดแนวทางการหาเสียงเลือกตั้งของสอสอในช่วง๑๘๐วันเนี่ย
เขาจะมีการเชิญตัวแทน
จากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งคือกรกตเนี่ยนะฮะ
มาชี้แจงให้กับตัวแทนจากภาคการเมืองต่างให้เข้าร่วมรับฟัง
ก่อนที่จะชี้แจงว่าในช่วง๑๘๐วันเนี่ย
คำนวณค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งตามกฎหมายเดิมหรือกฎเกณฑ์เดิมหรือเปล่า
สามารถโฆษณาหาเสียงใช้แผ่นป้ายระเบียบได้ไหม
ถูกต้องไหมไอ้แผ่นป้ายที่เคยติดกันไว้ก่อนอย่างเงี้ย
ใช้ได้ไหมแล้วก็วันนี้สิ่งหนึ่งในช่วงปลายปีเนี่ย

ได้ไหมอันนี้ก็คือคำถามที่จะต้องถามกลับไปเหมือนกัน
โอเคนะครับเดี๋ยวไปครบทรงชาติสักครู่เดี๋ยวกลับมานะครับ
คำถามต่อไป เพราะหลาย ๆ คนถามว่าอ้าวแล้วสสจะลงไปช่วย ถามว่า
ชาวเน็ตว่ายังไง ชาวเน็ตคอมเมนต์มาบอกว่า
ก็ให้ทุกพักกองรวมกันไหมแล้วค่อยกระจายออกไป

ช่วยทั้งประเทศไปเลยแล้วทุกพรรคก็คือมารวมรวมกันตรงกลางแล้วก็แจก
ก็ดีแต่คนนี้มันจะทั่วถึงไหมล่ะมันจะรู้ดีกว่าคนในพื้นที่ไหมล่ะ
อย่างเช่นคนในพื้นที่เขาก็ต้องรู้พื้นที่ของเขาดีกว่าถูกต้องไหม
ว่าจังหวัดไหนอำเภอไหนตำบลไหน ว่าตรงไหนเขาเดือดร้อน

เป็นหน้าที่รัฐบาลปกครองส่วนท้องถิ่น

เช่นวันนี้เป็นประเด็นสังคมเหมือนกัน

เราเข้าใจว่าไปงานศพงานแต่งใส่ซองไม่ได้
แต่งานศพประเพณีของเรามาตั้งแต่พ่อตั้งแต่แม่

ก็จะเปลี่ยนเป็นพัดลมเอ่ย
เป็นผ้าห่มเอ่ยหรือแม้กระทั่ง

ที่ต่างเยอะแยะถูกต้องไหมสรุปวันนี้กรกตเขาบอกว่างี้ พวงหลีด ค่ะ
ผู้สมัครผู้สมัครสอสอหรือผู้สมัครเนี่ยทั้งทุกคนให้ส่งได้เป็นดอกไม้อย่างเดียว
เพราะว่าดอกไม้สดจะได้บุญกว่า

ฉันได้จักรยานมาทั้งหมดร้อยกว่าคันนะ
แล้วคุณก็ไปบริจาค ฉันบริจาคโรงเรียนหมดเลย

ตอนนั้นงานศพญาติตัวเองได้จักรยานมาร้อยกว่าคันได้พัดลมมาร้อยกว่าตัว
ทุกคนก็เอาไปแจกตามโรงเรียนแล้วเด็กได้ใช้
ต้องต้องถามเขาว่าคำว่าได้บุญมากกว่าอันนี้คือแบบแง่ไหน

ก็เขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่ามองว่าเอาจริงแล้วเนี่ย
เขาก็จะมีประเพณีงานของเขาถูกต้องไหมคะ
อย่างอีสานก็จะมีบ่างไฟพญานงพญานาคอะไรอย่างนี้

แต่สิ่งหนึ่งที่มันมีคนตายกันทุกวันก็คืองานศพ

พวงหลีดวันนี้กกตก็ระบุมานะฮะว่าสามารถเข้าร่วมพิธีการพิธีนามตามประเพณีต่างๆเนี่ยเขาไม่ติดแต่อย่าใส่ซอง
แต่กรณีไปร่วมงานศพเนี่ยให้พวงหลีดที่เป็นดอกไม้สดได้
เนื่องจากกรกตมองว่าหนึ่งดอกไม้สดเนี่ยเป็นการคารวะศพ
แต่ไม่สามารถพัดลมผ้าห่มจักรยานของใช้ต่าง
หรือทุกวันนี้เขาทำพวงหลีดเป็นเครื่องเขียนเห็นไหมลูก

แล้วดอกไม้การให้พวงหลีดที่เป็นดอกไม้สด
จะได้บุญมากกว่า
งงคำว่าได้บุญมากกว่าแค่นั้นเอง

ถ้าให้ดอกไม้มันได้บุญหน้าอะไรอย่างนี้มีไหมคะ?

เขาบอกว่ามันไม่มันเพื่อจะแบบว่า
มันมันสุ่มเสี่ยงมันสุ่มเสี่ยง
ไม่ควรทำแล้วก็ไม่ควรใช้ความได้เปรียบในการหาเสียงถ้าสมมุติ

ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องยอมแลก
ถ้าคุณอยากจะลงเล่นการเมืองอย่างนี้ไหมคะ

คิดตละสละตะอีกด้านหนึ่งอะ

คำว่าดอกไม้ได้บุญมากกว่า
อืมผมว่ามัน เออ มันก็ลำบากใจที่จะพูดนะ แปลกนะ
ก็อย่าไปไม่รู้อะ ทุกวันนี้ ก็ไปร่วมงานเฉย
ก็สิ่งของเขาก็ตีว่าเป็นทรัพย์สิน สามวันเผาสามวันเผา
ก็คือถ้าเป็นดอกไม้ก็คือคงไม่มีใครเอาไปทำอะไรต่อแล้วล่ะมั้ง
ไม่รู้ว่าแต่ยังแบบว่าโฟมล่ะลูกโฟมล่ะโฟมล่ะโฟมล่ะโฟมล่ะ

ก็ใช่ไงโฟมลดโลกร้อนไหนจะช่วยลดโลกร้อน
โฟมคนนี้โอ้โหใช้ที่เขาพยายามปรับปรับพวงหลีดให้เป็นอย่างอื่นอะ
ก็คือว่าเพื่อลดโลกร้อนเพื่อลดการใช้โฟมไม่
ทุกวันไม่เห็นมีใครใช้กาบกล้วยมาทำพวงหลีดนี้
ถูกไหมล่ะใครจะไปนั่งตัดต้นกล้วยมาทำพวงหลีด อืม
โอเคไปดูเรื่องนี้ดีกว่า

เขาโพสต์คลิปพร้อมกับข้อความระบุนะบอกว่า

หลานชายเป็นทหารเรือไปนั่งกินข้าวอยู่ดี

คุณหันไปดูนั่นเห็นไหมมีคลิปไหมคลิปไหม อะคลิปมา
มึงรู้ว่ามึงนั่งเนี่ยมึงอยู่แถว

นู่นอะ ไม่รู้ครับ ฮะ ไม่รู้ครับ กลางนั่งอยู่

ทำไม ทำไม ทำไม นั่งดี นะทำไมครับอีกที อีกที พี่หนูขอละค่ะ แฟนหนู ทำไมครับอีกที เขามากินข้าว นี่แหละฮะคุณผู้ชมครับ ในคลิปนี้เนี่ยนะ
คุณผู้ชมครับก็เปิดเผยเห็นชายคนหนึ่งครับ ไปโวยวายนะฮะ
แล้วก็ถามว่ารู้จักทหารคนนี้ไหมผู้การเนี่ย อืมอืม
โดยมีการพูดชื่อผู้การในสังกัดทหารเรือ ซึ่งคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ยนะครับ
เขาก็ตอบคำถามสั้นนั่นแหละฮะเออบอกว่ารู้จักครับ
เมื่อกี้ผมก็สวัสดีแล้วครับอะไรอย่างเงี้ยแต่ชายคนดังกล่าวนะฮะ
ไม่พอใจนะบอกมึงกวนส้นเหรอ แล้วตบไงตบกันที่หน้านะครับ
โดยอ้างว่าตัวเองเนี่ยนั่งอยู่กับผู้การนะ แล้วก็กล่าวหาว่าเจ้าของคลิปเนี่ย
ไม่มีสัมมาคารวะ ต้องสั่งสอน นี่นะฮะ ล่าสุดครับ
จาโทปนทร นะฮะอยู่ที่สังกัดกองวุธใต้น้ำแผนกตอปิโด
กรมสรรพวุธทหารเรือสัตหีบนะครับเขาเปิดเผยแบบนี้บอกว่า
ในวันเกิดเหตุเนี่ยตนเองเนี่ยกินจิ้มจุ่มอยู่ดีดีนะ
สวัสดีแกหน่อยตัวของผู้เสียหายเนี่ย
เขาก็เลยเดินไปสวัสดี แต่หลังจากนั้น
คุณบอยคนนี้ฮะทำท่าทีไม่พอใจ
แล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีสัมมาคารวะนะ
หลังจากนั้นก็เดินมาที่โต๊ะแล้วก็พูดบอกว่าไม่รู้จักผู้การ
จากนั้นเนี่ยก็ทำร้ายโดยการตบนะครับ
ตนเองเนี่ยไปแจ้งความแล้วนะครับกับทางเจ้าที่ตำรวจสภ.สัตหีบนะฮะ เนี่ยครับ

อันนี้คือคนที่โดน ที่โดนตบ ที่โดนนะ

อย่าไปเปิดหน้าเขาเลยเพราะว่าเขาเป็นเป็นพยาน

เนี่ยก็เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นนะครับ

ก็อย่างที่บอกที่ผ่านมาบึงการเขาก็มีงานแบบแข่งเรือ
แข่งเรือเป็นประเพณีอยู่แล้วในแม่น้ำโขง
มีคนเห็นกันอยู่ไม่เลิกกันแหละสำหรับปัญหาวัยรุ่นยกพวกตีกันเนี่ย
โดยเฉพาะในงานที่มีคนมารวมตัวกันเยอะอย่างตอนนี้ต้องยอมรับ
ก็เป็นต้องใช้คำว่างานบุญประเพณีเนาะงานบุญประเพณีท้องถิ่น
บรรดาวัยรุ่นเขาก็จะมารวมตัวกันอะเพื่อเผชิญหน้ากับคู่อรินะ
ก่อนก่อเหตุตีกันจนทำให้งานเนี่ยล่มเลยล่าสุดครับ
เขาแชร์คลิปคลิปหนึ่ง คุณดูอันนี้เกิดขึ้นที่บึงกาล
นักร้อง เออ ดูคลิปสักนิด ลงแล้วเวทีเวเธอไม่ขึ้นแล้ว
นางก็เปลี่ยนชุดกันหลังหลังเวทีเนาะ ใช่ จัดริมโขงแล้วเนี่ย
คือข่าวท้องถิ่นบึงกาลเนี่ยเขาระบุว่ามีงานบุญประเพณีที่ไหน
ก็ต้องมีพวกขยะมารวมตัวพวกนี้ทุกทีเลยตีกันเนอะ
เขาจ้างมาม่วนกันประเทศบึงการงานแข่งเรืออบตโป่งเปื่อย
ขอบคุณคลิปข่าวท้องถิ่นบึงกาฬนะฮะโดยคลิปวิดีโอเนี่ยเป็นเหตุการณ์กลุ่มวัยรุ่นเนี่ย
กำลังยกพวกตีกันเลย ตีกันเลยกลางงานแข่งเรือที่อบตโป่งเปือย
จังหวัดบึงกาเนี่ยอ้าวแล้วคุณเห็นสาวหางเครื่องไหม
เขาจะใช้คำว่าหางเครื่องใช้คำว่าแดนเซอร์ เขาใช้คำว่าหางเครื่อง
เพราะเป็นหางเครื่องหมอรำเดี๋ยวนี้เขาขอเปลี่ยนเป็นแดนเซอร์
แดนเซอร์หมดเลยเหรอ เออเขาเป็นแดนเซอร์แล้ว เป็นนักเต้นอะ
เป็นนักเต้นนักเต้น นักเต้นอะแดนเซอร์ก็แดนเซอร์
เจ้าภาพเนี่ยเขาจ้างมาทำการแสดงอุ้ยต้องปีนลงจากเวทีอะ
เนี่ยจังหวะนี้นี่กระโดดลงมาป๊าบ โดดไงอยู่ไม่ได้แล้ว
ต้องยุติการแสดงเพราะว่าเวทีหมอลำกลายเป็นอะไรไปแล้ว
หัวหน้าวงมาแล้วนี่มาแล้วหัวหน้าวงก็ต้องหนีก่อนใช่ไหมเธอ
หนีสิอยู่ไม่ได้สิเดี๋ยว เปรี้ยงป้างขึ้นมาเนี่ยไม่ได้
เมื่อกี้ส้นสูงเลยนะ ลงมาเลย เออกระโดด จ้ำลงมาเลยจ้ะ เซ็งแทนเขาเหมือนกันเนาะ
บางที่เขามีกฎแล้วเป็นงานประเพณีอะ
เป็นประเพณีไปแล้วว่าวันนี้มีงานใหญ่เป็นงานรวมตัวกันใหญ่
แล้วมาตีกันอย่างเงี้ไอ้ประเพณีพวกนี้มันจะต้องเปลี่ยนนะ
อันนี้น่าเบื่อแต่ว่านี่อย่างที่อย่างที่แองจี้บอกว่าหลายจังหวัดอะค่ะ
เขาเขาติดป้ายเลยบอกว่าคุณจะตีกันและถ้าอะไรเสียหาย
อะไรพังความเสียหายที่เกิดขึ้นจ่ายเป็นเงินทั้งหมด
ก็คือถ้าเด็กจ่ายไม่ไหวก็ให้พ่อแม่จ่าย
เอ่ยชื่อถึงนะแล้วก็แอบอ้างหลายท่าน
แต่ทั้งหมด ปฏิเสธนะบอกว่าไม่มีส่วนรู้เห็นและไม่เกี่ยวข้องอะไรเลย
น่าจะนะเพราะว่าพระเต็มพระองค์เบอร์เลอร์เลย

ใหญ่นะ ไม่เอาแต่เมื่อกี้เขาอ้างว่านั่งอยู่ข้างข้างไม่เหรอคะ

น้องทำไม เนี่ยนะ อ๋อไป

หนูเข้าใจว่าเป็นชื่อผู้การและชื่อสัมภวุฒิ

น่าอยู่สังกัดนั้นไม่น่าจะชื่อสัมภวุฒิ

ถ้าจะเป็นสังกัดไม่แต่จำเป็นที่ต้องรู้จัก ผู้การ
คือคือทหารหนึ่งนายเนี่ย

ทั้งกองทั้งผู้บัญชาการหรือใครก็ตามทุกคนเลยเหรอ
ไม่หรือว่าแบบถ้าไปตึกจีเองต้องถามว่ารู้จักมดดำไหมอะไรอย่างนี้ไหม

สวัสดีค่ะแม่ อะไรอย่างงี้ป่ะ นี่ไง

เออแบบรู้จักพี่หนุ่มกัญชัยไหมอย่างเงี้ย

ก็แปลกจริง แปลกแล้วไปคือไปตบเขาไปต่อยเขาอะ

จะโดนน่าจะโดนคนเดียวแล้วแหละบอยทั้งนั้นอะ
อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวเหงา
อะมีใครเห็นวลีนี้แล้วบ้างคะ

รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสง

ใช่ สาวสาวหรือพี่แอม สาวสาวไม่ใช่เหรอเออสาว
สาวสาวนั่นแหละ สาวสาวแก้มนั่นแหละใช่ไหม สอง

ขึ้นเต็มฟีดเลยไอ้นี่ไม่ใช่ไอ้นั่นไอ้นั่นไม่ใช่ไอ้นี่

คือเหมือนกับว่าจริงมันเริ่มต้นมาจากเพจสอนภาษาไทย

เช่นงอนเขียนงออนองอน
ไม่ใช่งออลอลิงงอน
แล้วก็เนี่ยสังเกตไม่มีสละอุไม่ใช่สังเกตที่มีสละอุ
อนุญาตไม่มีสละอิไม่ใช่อนุญาตที่มีสละอิ
แล้วเขาก็เลยตบท้ายแบบตบท้ายแบบเล่นมุกไงว่า
รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อเผาแสงอะไรอย่างนี้
แล้วคนก็เห็นว่าแบบเอ้ยเก๋ดีเขาก็เลยเอาไปเล่นกัน
แต่ที่พีคคือสถานทูตอเมริกาค่ะ
สถานทูตอเมริกาเล่นด้วยเขาบอกอาคันซอไม่ใช่อาคันซัส
ดีซีไม่ใช่รัฐโรดไอแลนด์ไม่ใช่เกาะ
รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อเผาแสงเนี่ย
ต้องห้ามร้องเป็นทำนอง ห้ามห้ามใช่ไหมห้าม
หลังจากที่สถานทูตอเมริกาส่งมาปุ๊บ
สถานทูตสวีเดนรับปั๊บเลย
ไวกิ้งไม่ใช่ปุ๋ย สลาตันไม่ใช่พายุ อีเกียไม่ใช่ค้างคาว รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อพลาวแสง เออเอาพี่หนูพี่หนูอ่าน
เนี่ยคนเขาก็เลยเล่นกันแบบว่า เต็มหน้าฟีด อ๋อเขาเล่นกัน
ไปหมดเลยค่ะ แล้วเราในฐานะ เล่าข่าวที่เป็นอินเทรนด์ติดระดับโลก
เราจะไม่เล่นได้ยังไงใช่ไหมคะเราก็ต้องทำผลงานของเรามาให้ชมกัน
ไหนคะ อุ๊ยไม่ใช่อุ้ย
ถนน ถนนไม่ใช่ถนน
กัญชัยไม่ใช่อมหิต อ๋อกัญชัยใช่อมหิต

ว่าเราเป็นรายการเล่าข่าวอันดับต้นของประเทศค่ะ

อันนี้ก็คือเล่นพี่มดคนเดียวเลยเหรอ ใช่นี่ไง
กัญชัยไม่ใช่อมหิตกัญชัยมันคืออมหิตเธอ

นี่ล่าสุดของล่าสุดนะ
เมื่อประมาณสักบ่ายสามโมงที่สพสัตหีบชนบุรีนะครับ
เป็นชายมือตบอันดับหนึ่งเนี่ยนะฮะที่ไปจบจ่าโทเขาเนี่ย
เดินทางไปพร้อมกับกระเช้า เข้าไปขอโทษกับจ่าโทปนทรแล้ว
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเจ้าตัวเนี่ยบอกที่ทำลงไปเพราะมึนเมาสุราจนขาดสติ
โดยไม่มีใครสั่งใครสโทษไม่มีใครสั่งให้ลงมือ ผมขออภัยนะผมอ่านผิดโดยไม่มีใครสั่งให้ลงมือทำแต่อย่างใด พี่หนุ่ม
โดยผู้การทหารเรือที่นั่งที่โต๊ะเนี่ยได้ห้ามปรามตนเองแล้ว
และขอโทษสังคมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกแน่นอนครับ
พร้อมกับแฟนสาว โดยมีผู้บังคับบัญชาต้นสังกัดเนี่ยพามานะฮะ
พร้อมกับให้อภัยในกริตวิทย์หรือบอยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และขอให้ต่างคนต่างอยู่อย่ามาวุ่นวายกันอีกเลย
ส่วนเรื่องของคดีนั้นฝั่งผู้เสียหายก็คือไม่ติดใจเอาความ
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ทำการเปรียบเทียบปรับ
ไม่เป็นอันตรายสาหัสต่อไป
น่าเกลียดฉันน่าเกลียดอ๋อถ้าหนุ่มไม่ขยี้มันก็ไม่น่าเกลียดหรอกถ้าหนุ่มขยี้ปุ๊บมันก็น่าเกลียดหมดแหละ

นั่นแหละ ไอ้ที่พูดนั่นแหละ เขาให้ใช้นิดเดียวแล้วก็ทาแต่นี่อยากเอาใจเพื่อนไง กูทาแบบทั้ง อ้าวหนุ่ม เธอเป็นน้องเนเน่ล่ะเธอ
เกือบทั้งหลอดอะ ไม่ใช่อยากเอาใจฉันกลัวฝ้า กลัวฝ้ามันก็แบบยิ่งไฟ
ยิ่งมีฝ้าไง โอ้โหเสียง มดดำมีคนก็ถามมาบอกว่าจริงหรือเปล่ามดดำมาเนี่ยนะ เวลาทำงานแบบบ้างานหนักมาก

เอาไปขึ้นเงินจนกระทั่งมันขาดจริงไหม จริงเหรอพี่มด ใครบอก ใช่จริงหรือเปล่า บางทีลืมปล่อยจอยเวอร์บางทีลืม ทำไมมดดำเป็นอะไรเหรอ
ก็ไม่ได้ไปธนาคารเองไงแล้วก็แบบเขา ไม่ไม่ให้คนอื่นเข้าไป
ก็ไปไงก็บางทีก็ลืมไงแต่ชอบอย่างเงี้ชอบมายืน
ไม่แล้วทำยังไงไม่แล้วทำยังไงเช็คเนี่ยมดดำเก็บไปอย่างเงี้ย
พูดอย่างนั้นนะเดี๋ยวคนก็คิดว่าฉันรวยอีบ้าฉันไม่ได้รวย
มันขาดคุณทำยังไง ฉันก็ขอให้เขาออกใหม่
แต่จริงใช่ไหม ไม่จริงมันไม่ได้มีเยอะขนาด

ใครถามรู้ไหมเนี่ยใครถามรู้ไหม เครื่องรีโม ใครถามคะ

มีเงินเก็บด้วยไง เป็นก้อนได้เงินก้อนอย่างนี้ อืม อืม
อีหนุ่มอีเลวอีชั่วอีบัดศพ
โอเคไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เป็นประเด็น ร้อนแรงเหมือนกันนะครับ
ชาวโซเชียลเนี่ยก็ไปเห็นเรื่องราวของคลิปคลิปหนึ่งที่หลุดออกมาแล้วก็ไม่ค่อยจะ
ระหว่างที่เติมเสร็จแล้วนะครับก็ชักเอาหัวจ่ายเนี่ย
ออกมาปรากฏว่าในระหว่างนั้นเองเนี่ยไปเกี่ยวเอาเชือกนะฮะ
อืมทางฝั่งพนักงานก็เก็บแล้วก็ปิด ปรากฏหลังจากนั้นครับ
ชายเจ้าของรถเนี่ยนะฮะ ก็ลงจากรถมา อ่านี่เขาเดินไปก่อนนะ
ลงมาปุ๊บ แล้วก็เดินมาคุย เนี่ยนะฮะแล้วก็ชี้บอกดิมึงทำอะไรเนี่ย
เห็นไหมเนี่ยน้ำมันเปลือเห็นไหมอะมึงดูน้องเขาบอกขอโทษครับ
หันไปดูอีกทีเนี่ยมึงเห็นไหมครั้งที่สองเห็นไหม อ่าจังหวะนั้นเองฮะ
เอาน้ำมึงฟิตทำไมเนี่ย เนี่ยชี้ไหม ตบซะแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
แล้วตบนี่แรงมากนะฮะ เนี่ยครับหลังจากนั้น น้องคนนี้ก็เลย ตบเขาทำไม
แบบยืนงงงอยู่ตรงแถวนั้นแหละฮะเพื่อนเนี่ยนะครับต้องเดิน
มานะฮะแล้วก็มาเช็ดรถให้นะครับ เพื่อนของน้องคนนี้เนี่ยนะ
เนี่ยครับ น้องคนนี้ครับชื่อว่าอนุพงศ์นะฮะ เขาไปแจ้งความ
เอาไว้นะครับที่สพภูตาหลวงนะฮะที่สัตหีบ ที่ชลบุรีนะครับ
อันนี้นะดูร่องรอยเห็นไหมฮะเนี่ยตบคือคุณบอยเนี่ยนะครับเขา เดิน
ทางไปที่ปั๊มน้ำมันแล้วนะครับไปขอโทษพนักงานปั๊มคนนี้ครับ
พร้อมกับให้สัมภาษณ์บอกว่าสำหรับเรื่องดังกล่าวที่เกิดขึ้นตนเอง
เนี่ยยอมรับผิดทั้งหมดจริงไม่มีข้อแก้ตัวใดทั้งสิ้นเลย
อันนี้บอยคนละคนกันใช่ไหม คนละคน สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย
เกิดจากการที่ตัวเองนั้น ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ทัน
สิ่งที่น้องทำมันเป็นเรื่องเล็กน้อยจริง
อืม ตนเองเนี่ยตั้งใจจะมาขอโทษน้องแต่คลาดกัน
ยืนยันนะว่าจะขับรถมาขอโทษน้องและครอบครัวด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่ง
ทั้งหมดผม
คนผิดทั้งหมดเลยครับแล้วก็
รับผิดชอบโดยที่ไม่มีข้อแก้ตัวไม่มีเงื่อนไขใดๆเลย
สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด เกิดจากความ ควบคุมอารมณ์ไม่ทัน
สิ่งที่น้องเขาทำนั้น มันเป็นเรื่องที่เล็กน้อยมากเลยครับ
แล้วก็ต้องขอโทษน้องวันนี้ตั้งใจอยากจะมาขอโทษน้องด้วยตัว
แต่ว่าน่าจะคาดกัน ต้องขอโทษน้องและครอบครัวของน้อง
แล้วก็โทษสังคมที่ทำเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับสังคม
ผมก็รับผิดชอบแล้วก็ยอมรับผิดทั้งหมดครับ
แล้วก็ไม่มีข้อแก้ตัวใดๆทั้งสิ้น เขาเห็นน้ำมัน
มันติดรถเขาบอกมึงรู้ไหมน้ำมันมันกัดสีนะ ผมก็บอก
ผมขอโทษครับลูกค้า แล้วลูกค้าเขาบอกว่า เดี๋ยวกูตบ เลย
แล้วเขาก็เงยหน้ามาเขาก็ตบ ตบไปกี่ทีฮะทีเดียว
ผมรู้สึกว่าผมปฏิบัติหน้าที่ยังไม่ดีพอ ผมปฏิบัติหน้าที่แล้วลูกค้ายังมาตบมาตีผม
ผมไม่ต้องการให้เขาทำอะไรพี่แค่อย่าทำอย่างนี้อีก อย่างนี้อีก
นี่คือพนักงานที่ถูกตบนะครับน้องเนี่ยบอกเลยบอกว่า
ตัวน้องเองเนี่ยนะครับคือรู้สึกว่าตัวเองปฏิบัติหน้าที่ไม่ดีพอ
เลยทำให้ถูกเหมือนกับถูกตบนะฮะแล้วก็ไม่ได้ต้องการอะไรเลยนะฮะ
แค่อย่าไปทำแบบนี้กับคนอื่นอีก แต่ว่าก่อนหน้าที่ทางคุณบอยจะเดินทางมาเนี่ยนะครับ
คือบอยเองก็ได้มีการให้เหมือนแบบคนที่รู้จักเป็นตัวแทนอะ
นะฮะได้มีการมาขอโทษไปก่อนนั้นแล้วแล้วก็มอบเงินจำนวนหนึ่งหมื่นบาท นะฮะ
ให้กับทางน้องเข้าไปนะครับแล้วตัวน้องเองก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรตามว่าอย่างนั้นนะ
หลังจากนั้นเนี่ยบอยก็บอกเขาจะเดินทางมาคุณบอยเนี่ยมามาขอโทษเขาก็มาวันนี้แต่คลาดกับน้อง
ก็คือเป็นภาพเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวก็ต้องลองไปดูนะครับว่าคุณบอยจะเดินทางอีกวันไหน ค่ะ
แล้วจะไปขอโทษน้องเขายังไงบ้างอืมที่บอกว่าจะไปทั้งครอบครัวไปขอโทษน้อง
อืมคือถ้าถ้าใส่แหวนอยู่นี่โอ้โหสนั่นผมบอกเลยจริง
คือหน้าเนอร์นี่แตกนะผมบอกให้คือคุณบอยนี่แขนใหญ่มากนะ อืม ค่ะ
หน้าตาดูไม่ดูคนละคนเออดูเหมือนคนละคนเลยนะ
ดูลองเทียบเทียบได้ไหมขึ้นวินโดว์เทียบดูได้ไหมคะ

วงจรปิดกับกับที่เราได้สัมภาษณ์เนี่ย

ไม่รู้ว่าแต่ดูเหมือนคนละคนมากถ้าถามมิ้นอะ

หุ่นก็เหมือนคุณบอยคนเมื่อกี้ดูผอมอะ

ไอ้น้ำมึงปล่อยข่าวเดียวกันปะเนี่ยใช่ใช่ไหม
ใช่สิเพราะว่าพนักงานคนเดียวกัน

บอกว่าเดี๋ยวจะเอาครอบครัวคุณบอยมาขอโทษไง

ข่าวเขียนว่าคนขับรถที่ตบหน้าเนี่ยเดินทางไปที่ปั๊มน้ำมันเพื่อขอโทษเด็กปั๊ม
พร้อมให้สัมภาษณ์ว่าเนี่ยนี่เขียนว่าอย่างนั้นเลยนะ
แต่ผมดูแล้วไม่ใช่นะคนละคนนะ คนละ คน อืมดูแล้วไม่เหมือนเลยอะ ผมว่าคนละคนนะ
หุ่นไม่เหมือนหุ่นคนละทรงกันอะ แล้วก็ผมก็ไม่เหมือนหน้าหน้าก็ไม่ไม่ไม่เหมือน คนละทรงเลยเนาะ
แองจี้ดูในทวิตเตอร์ดิ ผมว่า คนละคนเนี่ยข่าว น่าจะ เขียนมา มามาไม่น่าจะใช่แล้วแหละ เออดู เดี๋ยวเดี๋ยวนะมี มีใคร พิมพ์
ทุกคนก็บอกว่าน่าจะคนละคนหรือเปล่า
เขาบอกให้ดูรอยสักแต่พอดีคุณบอยคนที่ให้สัมภาษณ์เขาใส่แขนยาวไงมันเลยไม่เห็นอะ

ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคนละคนคนละคนคนละคนอย่างนี้เลยค่ะ

คนในข่าวนั้นจะตัวใหญ่กว่าคนที่ตบอะตัวใหญ่กว่า
เพราะแขนนี่เท่าหัวเด็กอะ แขนอย่างนี้อะแขนอย่างนี้เลยอะ อืม

มาช่วยเคลียร์หรือเปล่า แต่คุณคุณบอยก็จะมาเองก็ต้องรอดูว่าจะมาเมื่อไหร่ น่าจะ
ก็รอดูเพราะดูแล้วไม่เหมือนจริงคนละไซส์เลย

ใช่ แต่ว่าแต่ว่าเขามอบเงินให้หมื่นหนึ่งไปแล้ว ใช่ป่ะคะ
เขาจะมาเหมือนแบบมาขอโทษด้วยตัวเองอีกทีนึง อืม

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยปกติเราจะลุ้นเลขสามตัวกันเนอะ

เพราะว่ามันคือหวยใต้ดิน แต่ในอนาคตมันกำลังจะเกิดขึ้น
และสามตัวเนี่ยจะไม่ผิดกฎหมายอีกต่อไปอืม
ต๊ะด้วยนะแม่ใช่ไหมมีโต๊ะด้วยนะ มีหมดเต็งโต๊ดก็คือหวย
บนดินนั่นแหละ ก็คือเอาใต้ดินขึ้นมาบนดินแล้วใช่ไหม
เออก็คือต้องเรียกว่าหวยใต้ดินขึ้นสู่บนดินแล้วล่ะ
วันนี้นะฮะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดเผยว่าในการประชุมคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล
สิบเก้า กันยายนเนี้ยผ่านมาเนี่ยนะฮะเขาจะมีวาระพิจารณาสำคัญสามเรื่อง
สามเรื่องนี้เพื่อแก้ไขปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคาหนึ่งเอาละแก้ได้จริงเหรอ
วันนี้มันก็แก้ไม่ได้แล้วล่ะแปดสิบบาทเห็นไหมคนที่ไปเอาก็ไปขายมากกว่าแปดสิบอยู่แล้ว
หนึ่งมาตรการระยะสั้นแก้ไขปัญหากรณีการทะเลาะของผู้มีสิทธิ์
วันที่ยี่สิบเก้าเขาจะหาลือกัน
คนไปนอนรอแล้วถึงเวลาเช้ามาก็ระบบล่มต้องแก้ให้ได้
พิจารณาแนวโน้มการเพิ่มสลากดิจิทัลเข้าสู่ระบบ

เพราะฉะนั้นสิบหกตุลาคมเนี่ย
จะมีสลากดิจิทัลขายรวมแล้วนะฮะ
จากสิบเอ็ดล้านใบกว่าเนี่ยกลายเป็นสิบสี่ล้านใบ
ซึ่งงวดปัจจุบันที่ผ่านมาเนี่ยสิบสามล้านใบ
อาจจะพิจารณาชะลอการเพิ่มสลากก่อนตอนนี้นะ สาม
นำเสนอผลรับฟังความคิดเห็นของประชาชน

สลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลข

ซึ่งการรับฟังความเห็นเนี่ย
อ๋อเหรอฮะนะฮะเพราะเธออ่านข่าวเยอะกว่าฉัน
มีอาชีพอ่านข่าวตอนกลางวันแต่เมื่อเธอไม่รู้
ตัวเลขสามหลักเนี่ยหลังจากเข้าที่ประชุมคณะกรรมการวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนหากเห็นชอบตั้งแต่เดือนตุ
ลาคมก็จะเสนอตามสายงานนะฮะแล้วก็เข้าคอรมอเมื่อเข้าคอรมอปุ๊บก็ให้ประกาศเป็นรูปแบบประเภทสลากแบบใหม่ในช่วงปีต้นปีหกหก
ก็นี่มันจะสิ้นปีแล้วเนาะแล้วก็คาดว่าจะสามารถขายงวดแรกได้ก่อน
หรือภายในเดือนกันยายนนู่นปีหกหกอีกปีนึงอีกปีนึง
ส่วนรูปแบบการจ่ายเงินรางวัลเบื้องต้นเนี่ยราคาสลากคาดว่าน่าจะอยู่ที่ใบละห้าสิบบาท
จ่ายเงินรางวัลแบบแปรผันแปรตามจำนวนผู้ซื้อแต่อยู่ในกรอบของกฎหมายสำนักงานสลาก
ซึ่งกำหนดจ่ายเงินรางวัล หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดจำหน่ายนะครับ
โดยการซื้อสลากหนึ่งใบสามารถลุ้นได้สี่รางวัลคือหนึ่งรางวัลสามตัวตรง
ก็เหมือนกับใต้ดินเลยอะ ไม่แต่แต่ได้น้อยกว่านะแม่
ใช่ไหม แต่มันน้อยกว่าใต้ดินถูกต้องไหม เนี่ย สามตัวนี่คือหมายถึงว่าสามตัวจาก ท้าย

ปกติรางวัลที่หนึ่งคือมันจะต้องถูกทั้งหมดทุกตัวถูกต้องไหม

อันนี้สามตัวหลังเลขท้ายสามตัวตรง
คาดว่าจะจ่ายเงินรางวัลขั้นต่ำบาทละ

รางวัลสามตัวสลับหลัก
รางวัลสามตัวสลับหลักก็คือโต๊ดถูกต้องไหม

ก้าห้าหนึ่ง ห้าเก้าหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยสลับกันอยู่สามตัวเนี่ย ก็เคยซื้อ รู้ได้ยังไง
คนจริง

ใช่ไหมล่ะไม่ได้เหมือนแอปเมื่อก่อนอีหนุ่มจดเป็นโพยเลย

พี่หนุ่มเดินโพยเหรออย่าใช้คำว่าเมื่อก่อน

เดี๋ยวนี้กลายเป็นไฮโซแล้วไง คนแตะต้องไม่ได้ ไง เดี๋ยวนี้ก็ยังเดี๋ยวนี้ก็ยังสด

เดี๋ยวนี้เขาไม่เขียนแล้วเขาส่งออนไลน์
รางวัลเอาง่ายโต๊ดอะที่ประชาบ้านเขารู้จักกันเนี่ย
คือสามตัวสลับหลักหรือสามตัวโต๊ดเนี่ย
ก็คาดว่าจะจ่ายเงินขั้นต่ำนะเธอบาทละร้อย
ใต้ดินก็เท่ากันบาทละร้อย รางวัลสองตัว สองตัวเนี่ยไม่ว่ามันจะออกสองตัวหน้าสองสองตัวหน้าหรือสองตัวหลังแองจี้ ห้าร้อย

ไอ้ระเบิดสามตัวบาทละห้าร้อยใช่ไหม ใช่ค่ะ
แต่อันนี้สองตัวบาทละห้าสิบถึงหกสิบบาท หกสิบบาท อืม
อันนี้ก็คือห้าสิบบาทรางวัลแจ็คพอร์ตจ่ายเงินรางวัลหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของหกสิบเปอร์เซ็นต์จากยอด
นู้นปีหน้า รอวันเลยเนี่ยนับวันรอแล้ว

โอ้โหคราวนี้เจ้ามือหวยลำบากเลยนะเจ้ามือหวยใต้ดิน
แต่ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนเป็นแพลตฟอร์มอื่นเชื่อเถอะ
ก็คือหวยบนดินซึ่งเขาก็บอกมีการนำเสนอว่าวันหนึ่งมันจะต้องเป็นหวยบนดิน
แต่อันนี้เขาจะจ่ายแบบนี่ไงไหมเพราะเหมือนเขาทำการศึกษามาแล้วว่าต้องจ่ายแบบ
ต้องเข้าเป๋าตังค์อืมเชื่อไหมล่ะทุกอย่างก็ซื้อทางเป๋าตังค์อืม
ถ้าเวลาจะซื้อแล้ววันนี้เป๋าตังค์ก็จะออกมาหมดเลย

ก็คนที่ไปลงทะเบียนออนไลน์เหรอ?
ไม่รู้ก็คือสองตัวคำว่าเต็งว่าโต๊ดอะไรอย่างเงี้มันคืออะไรก่อน
แล้วมันมาอยู่ตรงไหนเต็งโต๊ดมันจะต้องไปอยู่ตัวเลขที่ไหน

เดี๋ยวมันถ้าสมมุติไม่มีกฎหมายออกมามันก็จะเหมือนกัญชา

ไม่ได้หรอกเงินเงินทองเขาต้องเป๊ะแม่
เมื่อกี้นี้ตกลงผมว่าวันนี้ผมอ่านข่าวไปเรื่องของคุณบอยเมื่อสักครู่เนี้ย
ผมจำได้ว่าผมอ่านไปว่า เขามอบตัวแทนไป

ผมว่าคนเมื่อกี้คือตัวแทนที่ผมอ่านข่าวเดียวกันเมื่อเช้านะ

ไม่ใช่ ไม่ใช่หรอกไม่ใช่ อันนี้เป็นเป็นตัวแทนแน่นอน ละคนคนละคนเธอ
แต่เขาสัมภาษณ์เหมือนตัวเขาเป็นคนทำเลย

ไม่ใช่ที่แต่เมื่อกี้พอฟังแล้วเขาบอกว่าอะไรนะ
ไม่แก้ตัวใดทั้งสิ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าดู
ยอมรับทุกอย่างไม่แก้ตัวใด คนละคน
วันนี้ตั้งใจมาขอโทษแต่ก็คลาดกัน

เออที่เขาพูด

พูดแทนคือพูดพูดพูดแทน บ่อย
เป็นร่างทรงอย่างเงี้เหรอ ใช่เหรอ

แต่หูเหมือนกัน หูแหลมเหมือนกัน ใช่ไหม

กำลังเป็นที่แบบพูดคุยกันอยู่เนี่ย

หน้ามันไม่เหมือนจริงเนาะแต่ว่าถ้าดูจากผมอะเหมือน
ทรงผมเหมือนแล้วก็หูเหมือน
หูแหลมเหมือนกันอะเห็นป่ะอุ้ยโทษค่ะ
อันนี้ใช่ไหม เออแต่คือการโกนหนวดโกนเขาแล้วเออพี่หนุ่มลองปิด
แบบเป็น เหมือนเออ ผมทรง เดียวกันเหมือน ว่ะหนุ่ม เหมือนว่ะ แต่ทรงผมก็ทรง เดียวกันนะ เหมือนไหม
เหมือนไหมเหมือนเหมือนนะ ผมมาทรงเดียวกันเป๊ะเหมือน
หูก็เหมือนกันเป๊ะ ไม่น่าเชื่อนะว่าคนคนเราโกนหนวดโกนเขาแล้ว
มันแบบเหมือนคนละคนได้ขนาดเนี้ย อะโอเคตกลงคนเดียวกันใช่ไหม
เป็นนักข่าวเขาก็ยืนยันว่าคนเดียวกันเป็นนักข่าวเขายืนยันว่าเป็นคนเดียวกัน

คนที่ไปทำข่าวบอกเป็นคนเดียวกันแต่หุ่นแต่หุ่นดู
มุมกล้องไง มุมของไอ้นั่นไง มุมกล้องหรือเปล่า
มันเป็นกล้องกล้องวงจรปิดกับมุมกล้องถ่าย ไม่รู้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
มุมข้างมุมตรงป่ะไม่รู้อะ อืมเอาแล้วไงเริ่มเริ่มวุ่นกันอีกแล้ว
ตัวจริงทุกคนบอกตัวจริงค่ะ มีมีคุณผู้ชมส่งมาบอกว่าไม่ใช่ตัวแทนนะคะ ตัวจริงนะ
ตัวจริงค่ะ ตัวจริงนะตัวจริงนะตัวจริงแล้วยืนยันแล้วตัวจริงนะ
อ้าวมีคนบอกตัว เอาเดี๋ยวนะยังไงนะ
ตัวจริงก็มีตัวแทนก็มีแต่แต่นักข่าวยืนยันแล้วว่าตัวจริง ตัวจริง อ่า
เอาตัวจริงก็ตัวจริงนะ อะ อืม หมอ
ปหอรมปโอ๊ตนี่ไงง่ายนิ่งคือเอาง่ายจากคอนเสิร์ตนะฮะ
จริงแล้วสี่แยกปากหวานนะคือคุณสนทิยาเนี่ยเขาไปร้องปอท.
ให้ตรวจสอบเอาผิดนักร้องดังอย่างป๊อปโอ๊ตว่านอ๊อฟเนี่ย
ซึ่งล่าสุดโอ๊ตปราโมทก็โพสต์ ภาพตนเองที่ใส่ขึ้นคอนเสิร์ตสี่แยกปากหวานเนี่ย
พร้อมกับเขียนแคปชั่นเป็นอักษรว่ามปหอรม.
ป แปลว่าไปแปลกันเอาเอง อ้าว แม่คิดว่าอ่านว่าอะไรอะ อะไรนะ ไหน ไหนไหนขอดูขอดู
ช่วง ของการเรียนวิชาภาษาไทยมอะไรนะคะ ไหนดูสิเอามาดูสิ อะไรไม่ ไม่ใช่ไอ้ดูตัวเลขที่ว่าไอ้น้ำเอ้ย อะ
ไอ้ตัวไอ้ตัวหนังสือก็เออเนี่ย ม ปห อรม ป มีปัญหา อะไร มากป่ะเออ นี่ไงก็คือ ม ปห อรม ป อะไร มากปะ
มีปัญหาอะไรมากปะอันนี้แบบ อันอันนี้เป็นแบบเป็นแบบดีๆไง มีปัญหาอะไรมากปะอันนี้สุภาพ อ่านอีกอันหนึ่งนะ แบบสุภาพ
อ้าวแล้วมีแบบไม่สุภาพเหรอคะ คือ มี มึงเป็นเฮียอะไร มากป่ะ มากหรือเปล่า
โอ้ เออตอนแรกมันคิดมปหคือมีปัญหาแว็บแรกอะ อืม เออแต่เปลี่ยนเป็นเป็นหอยเป็นเป็นเป็นเป็นเป็นฮอนกคู่ไปแล้วก็เป็นเฮีย
ก็คนก็คนก็แปลมันแปลได้สองแบบไง มันแปลได้หลายแบบจริง มันแปลได้หลายแบบ
แล้วแต่คนจะแบบจินตนาการอะแต่งแต่งประโยคอะ มันเป็นอะสมมติว่ามันเป็น อะไรดีอะ อาจจะเป็นอย่างอื่นหรือเปล่า
บางทีมันเป็นลาอะไรมากปะอะไรอย่างนี้หรือเปล่ามันเป็น มันเป็น มีประชุมหารือ ที่ อำเภอเรื่อง มีประชุมหา เรื่อง
ไม่มาไม่ไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ไงเห็นไหม เอออะไรมันก็ได้เห็นป่ะ อืม เรื่องไม่เป็นเรื่อง อืม มี เนี่ยนะ อืม อ๋อ แม่
อะไรอย่างเงี้ยังได้เลยเห็นไหม หลายคนก็มองว่ามันสืบเรื่องมาจากเรื่องราวของคอนเสิร์ตใช่ไหม ค่ะ แต่ก็เออมันเป็นอย่างนี้ก็แปลได้หลายแบบดีเหมือนกันเนาะ
ใช่ แปลได้หลากหลายมุมมอง ก็แล้วแต่คนตีความแหละ ใช่นี่แม่ป้าหิวอ่อมไงเห็นไหมได้ เข้าใจปะมันก็ได้ไงมันอะไรก็ได้อะ แม่ป้าหิว อืม มันไปได้หลายอย่างอะ
ก็คือ แต่ แต่ความ หมายถ้าความหมายจริง น่าจะเป็นอย่างนี้แหละคือถ้าเป็นดีๆหน่อยก็มีปัญหา อะไรมาก ป่ะเออแต่ถ้าเอาแบบแบบไม่ดีไม่ดีหน่อยก็ มึงเป็น หออะไรมากป่ะอะไรอย่างเงี้ย มิ้นไปหา อะไรกินเออ อะไรมากป่ะ อะไรมาก ป่ะ อืม
อืม เบรกไหม อ่านข่าวหน่อยไหม ดัดจริต เวลาเขาเบรกช้าๆเขาบ่น เบรกค่ะ เฮ้ยทำไมเบรกเร็วจังเลยเพิ่งเข้ามาเอง แล้ว เดี๋ยวนะ คุณไม่สงสารไลโอจำพูปิดผมขาวผมบ้างเหรอ อ๋อนี่ไงเธอจะได้รู้สึกไง
จ่ายเท่ากับราคาวันเดอร์สมายคุณเลยนะ แต่คุณแม่งยาวเฟ้ยเลย เข้ามาปุ๊บไลโอผมเข้ามาแป๊บเดียวแล้วออกเลยเหรอ
คุณไม่มีความเป็นธรรมนะ เอามึงอ่านข่าวไปอ่านอ่านอ่านแล้วเอาไปโอไปบนหัว เออ เอาอะไรหัวไปไว้บนหัวเธอ ไม่ต้องอ่านกล้องจับแค่ไรโออย่างเดียวพอแล้ว
ไรโอแชมพูปิดผมขาวนะครับ นี่นะ ปิดได้สิเออ อย่าว่า แต่ผมเลยอย่างอื่นก็ปิดได้เอ้าคิ้วเขางอกคุณก็ทา ได้เออขนตะโกนตะแคงคุณทำได้ อืม มันปิด ได้จริงๆใช่ไหม คือคือหมายถึงว่าใช้แล้วปุ๊บปิดได้ปั๊บแล้วอย่างอื่นมันมันงอกเหรอ อ๋อ นี่แต่มันมีที่เยอะจริงนะ รูปติดใน อะไรนะ

ของพ่อฉันขอไลอูป่านี้ยังไม่เคยได้เลย
ไม่เป็นไรจะเปลี่ยนยี่ห้ออื่นได้แล้ว ผมขาวนี่ดีมาก
ที่บ้านหมาขนสีขาวย้อมได้ด้วย
แล้วไปบอกว่าหมาสีขาวย้อมได้แล้วใครจะไปซื้อ
สรุปเป็นแบบแชมพูปิดผมขาวหรือแชมพูปิดผมหมา
ผมขาวนี่แหละก็บอกคุณภาพเขาดีไง
คือมันปิดได้หมดเออ

กำลังใจไปให้กับพี่น้องชาวอุบลก่อนนะฮะ
โขงเจียมจริงตอนนี้พายุน่าจะเข้าทางโขงเจียม
เข้าแล้วเข้าแล้วเป็นประกาศฉบับที่สิบห้าของกรมอุตุนิยมวิทยา
ซึ่งเข้าทางโขงเจียมอุบลราชธานีใช่ไหม

น้องหลายคนตอนนี้ดูสถานการณ์เป็นยังไง
ก็ติดตามไทยรัฐนิวโชว์เราจะมีการอัปเดตตลอดเวลา
พายุเป็นยังไงสถานการณ์แต่ละพื้นที่เป็นยังไง
ดูพ่อแม่ญาติพี่น้องยกของขึ้นที่สูงนะครับ
ส่งกำลังใจจากกรุงเทพไปให้พี่น้องชาวอุบล
แล้วก็พี่น้องชาวอีสานทุกจังหวัด
หลังจากนี้ดูแลตัวเองทั้งเกือบครึ่งประเทศแหละ

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา